คุณผู้ชมครับนักดนตรีชาวจีนเขามีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะ
เขาลืมของสำคัญเอาไว้ ราคา สิบแปด ล้านบาทไว้บนรถแท็กซี่ ค่ะ
แต่ได้คืนครับคนขับรถแท็กซี่เอามาคืนครับ
มันคืออะไรมาดูนี่ฮะมันคือไวโอลินครับโอ้โหสิบแปดล้านบาท
นี่คือเซลเวยนะครับเป็นนักเวโอลินระดับโลกครับ
อายุหกสิบปีเขาลืมกระเป๋าไว้บนรถแท็กซี่คุณผู้ชม
ในกระเป๋านะครับโอ้โห มีไวโอลินราคาสิบแปดล้านบาท
กระเป๋าใบนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นกล่องสีครีมนะครับ
ข้างในมีไวโอลินสีน้ำตาลเหลืองหนึ่งตัวมูลค่าสิบแปดล้านบาท
ที่เบิร์ตบอกไปนะครับหลังจากรู้ตัวว่าโอ้โห
ลืมไวโอลินเครื่องมือทำมาหากินก็เลยไปแจ้งความนะครับ
ที่สอนอทองหล่อนะครับประมาณห้าทุ่มของวันเสาร์
ขออภัยครับของวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดประสานจอสอร้อยนะครับ
ติดตามคนขับรถแท็กซี่คันดังกล่าวกระทั่ง นี่ฮะโอ้โหพี่
พี่อุเทนพี่คือคนไทยคนดีแล้วนะเนี่ย
เอาไวโอลินมาคืนนะฮะ คนขับรถแท็กซี่ที่ครับที่ผมเอ่ยนามไปนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่ารู้ว่าผู้โดยสารลืมของไว้ในรถแล้วก็ขับรถวนกลับไปรอบนึงแล้ว
แต่ไม่รู้จะติดต่อใครก็เลยเอาไวโอลินเนี่ยไว้ที่กระโปรงท้ายก่อนนะครับ
แล้วก็เอารถไปคืนอู่แล้วบอกเจ้าของอู่ให้ทราบเอาไว้
จากนั้นก็กลับบ้านหลังจากนั้นเห็นเบอร์โทรศัพท์ของจสร้อยนะครับ
ก็เลยประสานงานกันกระทั่งไวโอลิน
คุณเซลเวยได้ในที่สุด นี่แหละครับเพื่อเป็นการขอบคุณ ค่ะ
นักไวโอลินระดับโลกลืมไวโอลินแล้วได้คืนนี่คือสิ่งที่เขาตอบแทนให้ครับ

โอ้โหไวโอลินคู่กายอะนะคะอายุสองร้อยปีโอ้โห
แปดล้าน ครับ เคลิ้มเลยครับคุณผู้ชมครับ
พอเนี่ยฮะคือของเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่ได้อยู่ของมีค่าขนาดไหนถ้าไม่ได้อยู่ในถูกที่ถูกคน
มันก็อาจจะไม่ได้นะครับแสดงพลังของมันออกมา
แต่เนี่ยครับโอ้โหเพราะจริงๆ ใช่ค่ะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
ความดีงามนะคะที่ของที่ไม่ใช่ของเรา
แล้วก็นำส่งคืนเจ้าของได้ในที่สุดเนี่ย
ผมขออ่านชื่อพี่เขาอีกทีได้ไหม พี่อุเทนเด่นขุนทศครับ ค่ะ
คนขับรถแท็กซี่คนดีคนไทยครับ ค่ะ